ส่วนที่ขอนแก่นนะคะมีเหตุการณ์เกาเหลาหายค่ะ

จังหวะนั้นแวะห้างสักแป๊บหนึ่งซื้อของ
เขาบอกว่าลงไปซื้อของห้านาทีเท่านั้นเองค่ะ
และวางเกาเหลาไว้ที่รถจักรยานยนต์
พอเดินเข้าไปห้างกลับออกมาเกาเหลาหายและ
คือมันเป็นห้างไงมันมีกล้องวงจรปิด
และภาพกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ

มือขวาเขามีถุงถุงเกาเหลา

เขาเดินไปนิ่งแบบนี้เนียนแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนจังหวะนั้นจะเห็นว่าวงกลมมันซ้อนกัน
เพราะวงกลมสีเขียวคือเจ้าของเกาเหลา
คือสวนกันนิดเดียวเองคลาดกันนิดเดียวเองเนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่ห้างกลางเมืองขอนแก่นค่ะ
บันทึกนาทีที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเป็นผู้ชาย
คนที่สวมเสื้อคลุมสีดำคือคนที่ขโมยถุงเกาเหลานี้ไป
ส่วนผู้ชายที่เดินกลับมาที่รถจักรยานยนต์ในวงกลมสีเขียว
เป็นเจ้าของเกาเหลาตัวจริง
ชายคนนี้เนี่ยนะคะชื่อว่านายธนกฤษเลค่ะ
สุวรรณอายุยี่สิบสามปีซึ่งเป็นเจ้าของเกาเหลาตัวจริงเนี่ย
เขาตัดสินใจเดินย้อนกลับเข้าไปในห้างเลย
หลังจากเกิดเหตุไปขอดูกล้องวงจรปิดซิ
เกาเหลาผมหายไปไหนก็เลยไปพบพฤติกรรมของผู้ชายเสื้อดำ
มาขโมยเกาเหลาถึงรถจักรยานยนต์เขา
คุณธนกฤษบอกว่าอาหารในถุงคือเกาเหลา
ซื้อมาห้าสิบบาทตั้งใจจะเอาไปให้คุณยาย
คุณยายรอทานอยู่ที่บ้านช่วงนั้นมีธุระ
ก็เลยแวะซื้อของที่ห้างจุดนี้
เขาบอกสามนาทีไม่เกินห้านาทีประมาณนี้แหละ
แต่พอกลับออกมาถุงเกาเหลามันหายไปแล้ว
แล้วเจ็บใจตรงที่พอมาดูกล้องวงจรปิด
คนร้ายเดินสวนกับเขาไปนิดเดียวเองนะคะ

วันนั้นไปซื้ออาหารอยู่ร้านหนึ่งครับผม
แล้วก็ไปจอดอยู่หลังเฟรรี่ครับ
พอจอดได้ประมาณสามนาที
พอจอดปุ๊บผมก็เข้าไปซื้อของในเฟรรี่
ประมาณสามนาทีครับผมก็ออกมาแล้วก็อาหารก็ได้หายไปครับผม
เป็นเกาเหลาถุงหนึ่งครับ
ซื้อไปซื้อจะให้ยายครับ ครับผม
ใช่ครับบางคนเขาคิดว่าแบบว่าไม่เป็นไรทำทานไปอย่างนี้ครับ

ถ้าสมมุติว่าเราแจ้งความก็จะสามารถจับเขาได้
หรือ จะไม่ให้เขาทำต่ออีกอะไรอย่างนี้ครับ
เจ้าของเกาเหลานี่บอกว่าวันที่ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด

พนักงานห้างให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยบอกว่า
คนเดิมอีกแล้วนี่คนเดิมอะไรเหรอพี่
ก็คนนี้เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกัน

วันที่ก่อเหตุล่าสุดขโมยเกาเหลา

เนี่ยนะคะขโมยกับข้าวเหมือนกัน

เขาก็เลยโอ้โหทำแบบนี้หลายครั้งแล้ว

ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เขาบอกว่า
ถ้ามันขโมยสิ่งที่มันใหญ่มากขึ้นกว่านี้เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเดือดร้อน
นะคะ นอกจากนี้นะคะเขาบอกว่าอยากจะให้
ผู้ชายคนนี้ได้รับโทษด้วยค่ะ